เราจะเอาของที่มีคุณภาพมาทำ

รสชาติจะไม่เปลี่ยนแล้วก็ให้เยอะ
ลูกค้าที่มาทานเส้นสามารถเลือกเส้นได้เอง
โดยที่จะมีให้เลือกเส้นเลือกซอส

เราทำอะไรเราต้องทำให้ดีค่ะใช้ของเราก็ใช้ของดี เราอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยในบางส่วน สนับ
ใส่ของเราก็ใส่ของดี
ตรงแล้วจ้าทุกคนถึงเวลาไปอิ่มอร่อยกับเมนูเส้นอนาชาติกับเล่าเส้นเป็นเรื่องอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้
กับเมนูบะหมี่แห้งเกี้ยวหมูแดง

ที่ใครต่างขนานนามว่าบะหมี่จับกัง

ต่อด้วยทงคัสสึราเมนสุดเข้มข้น

เจ้าดังแห่งเมืองสุรินจากร้านเฮียเกี๊ยกเย็นตะโฟ

สัปดาห์นี้กลับมาพร้อมกับกองทัพเมนูเส้น

ซึ่งทั้งสามร้านของเราในวันนี้อยู่ไม่ไกลกันมาก

ที่อยากจะมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่อง
โดยร้านแรกเราจะพาไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่

ดัดแปลงมาจากสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสูตรสมุนไพร
ที่ไม่เหมือนใครจากร้านปอก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสมุนไพร

ที่รวบรวมเมนูพาสต้าราเมน
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้านเดียวกับร้าน

เจ้าดังแห่งย่านรัชดามานานกว่า สามสิบ
ปี ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงนันแหมวันนี้เมนูเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม จะเด็ดแค่ไหน จริงหรือเปล่าต้องไปฟังจากปากนักเล่าเส้นสุดหล่อของเราค่ะ

ย่านที่มีแสงสีและความคึกคักในยามค่ำคืน
ให้เราเรียนรู้และค้นหามากมายเช่นกัน
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็ม
เราร่วมเดินทางค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นในย่านรัชดา

ร้านแรกของเราในวันนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ครับซึ่งความพิเศษของเขานะครับอยู่ที่เขาเอาวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวหมูกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมารวมกันจนกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรพิเศษของเขาเองครับร้านนี้ขายดีมากๆอยู่แถวร้านรัชดาเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าอยู่แถวๆตรงข้ามกับบิ๊ก
สมุนไพร มันคืออะไร มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีทั้งจีนทั้งไทยเอามารวมกัน
เป็นยาจีนเป็นพวกขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำก๋วยเตี๋ยวมานานเอาตัวนู้นตัวนี้มาผสมกัน

คือสูตรในการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวหมู

อะไรที่มันเป็นจุดเด่นของแต่ละอันเราก็เอามารวมกันเหรอ

เด่นของก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เราเอามาใส่ในน้ำซุปของเรามีอะไรบ้าง
ก็เป็นเครื่องตุ๋นจะเป็นเป็นแบบหลายอย่างนะคะ
มันจะเป็นเครื่องตุ๋นเนื้อค่ะเราก็จะเอามาใส่
แล้วจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวหมูที่เรามาใส่ในผสมกับก๋วเนื้อคืออะไร

อะไรที่มันเป็นส่วนผสมของที่ว่าเด็ดของแต่ละอันเนี่ยยาจีน

เอามาดูในตัวน้ำซุปนะครับผมขออนุญาตนะนี่คือน้ำซุป

ไม่มีค่ะเราจะต้มตัวไก่ทั้งตัวเลยเพื่อจะทำน้ำซุป
คือวิธีการคือเอาไก่ทั้งตัวเนี่ยมาต้ม

ใช้เวลานานไหมกว่าจะได้น้ำซุปใช้งานได้
น้ำซุปต้มไก่นี่ประมาณสามชั่วโมง
ในส่วนของไก่ล่ะเราใช้ไก่อะไร

แล้วก็มันจะมันจะเหนียวมันจะไม่แบบไม่ไม่เละเหมือนไก่เนื้ออ่อน
ได้ยินสรรพคุณไก่แก่กันมาก็หลายที

ขอเจาะลึกถึงที่มาความอร่อยของไก่แก่
ฝากคุณผู้ชมแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ

หมายถึงไก่ไข่ที่ไม่สามารถออกไข่ได้สมบูรณ์แล้ว
ซึ่งไก่ที่ผ่านการออกไข่มาหลายครั้งแล้ว
กล้ามเนื้อของมันจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อาหารที่กินเข้าไปก็จะถูกนำไปเสริมสร้างให้เป็นไข่ไก่เสียส่วนมาก
จึงทำให้เนื้อของไก่มีความเหนียว
แตกต่างจากไก่ตอนหรือไก่ตัวผู้ที่ถูกทำหมันแล้ว
ฮอร์โมนที่ลดลงส่งผลให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายลดน้อยลง
จึงทำให้มีไขมันสะสมมาก
และทำให้เนื้อไก่ตอนมีความนุ่มมากกว่านั่นเองค่ะ
แต่ความเหนียวของไก่แก่นี่ก็ใช่ว่าจะทำให้ความอร่อยลดน้อยลงนะคะ
หากเลือกเนื้อไก่มาทำให้เหมาะสมกับเมนู

แถมยังกรุบกรอบจากตัวหนังอีกด้วยค่ะ
นั้นก็ยังมีไก่ตุ๋นด้วย ค่ะเป็นน่อง

จะมาเพิ่มน้ำตาลหรือว่าซีอิ๊วขาวให้มันหอม

เครื่องเทศเหมือนกันหมดเลยอันนี้ตุ๋นนานไหมใช้งานได้
ไม่นานค่ะเราต้มก่อนคือต้มหม้อนี้
ต้มนี้ค่ะแค่สุกแล้วเราก็มาตุ๋นไป
แล้วก็มาตุ๋นต่อไฟเบาตุ๋นไปทั้งวันแบบนี้เลย
ในส่วนของเนื้อที่ใช้มาตุ๋นนี่มีส่วนไหนบ้างครับ

น่องอย่างเดียวเลย ค่ะอันนี้น่องอย่างเดียว
แล้วก็เท้าไก่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เท้าไก่ ค่ะ
แต่เท้าไก่นี่ต้องเอาไปทำอะไรก่อนไหมครับกว่าจะมาตุ๋นได้
เราต้องไปต้มก่อนแล้วก็มาทอดทอดเสร็จแล้วก็มาตุ๋น
ต้มก่อน ทอด ทอดแล้วมาตุ๋นต่อ ต้ม ทอด
ค่ะตุ๋นแล้วก็มาตุ๋นนี่อีกทีหนึ่งอ๋อสอง
ตุ๋นเลยเหรอใช่เราต้องตุ๋นหม้อใหญ่ใหญ่

โอ้โหถ้าอย่างงั้นมาดูเส้นกันบ้างยุ่งยากเหมือนกันน่ะยุ่งยาก
โอเคถ้าอย่างนั้นมาดูเส้นกันบ้างเส้นอะไรนิยมสุด

ร้านมีเส้นเล็กกับเส้นหมี่เส้นหมี่เส้นบะหมี่
ก็คือครบทุกเส้นแหละ แต่เส้นที่ นิยมสุดคือเส้นเล็ก ครบทุกเส้นค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอลองเส้นเล็กไก่ค่ะ
ทุกอย่างเลย ใส่ทุกอย่างเลยหนึ่งที่ครับผม ใส่ทุกอย่าง

เอาละครับพร้อมจะชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรสมุนไพรนะครับ

กลิ่นสมุนไพรมันไม่ได้แรงนะใช่ไหม
ออกหอมหอมหอมหอมหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนตัวไก่ตุ๋นเนี่ยคือใช้ตะเกียบคีบปุ๊บหลุดเลย

เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อไก่แก่ดูบ้างเนอะว่าผ่านการตุ๋นสี่ห้าชั่วโมงเนี่ย
คือต่างกันต่างกันมันจะผมว่าอร่อยกว่านะ

คือมันมันจะหนึบมันจะหนึบใช่ไอ้นั่นมันจะนิ่มอืมอันนั้นจะนิ่มไปเลยกับ

ร้านแรกอยู่ที่หน้าปั๊มนี่เลยค่ะ

เป็นไง เป็นข้างหน้าเป็นร้านแบบเหมือนรถเข็นเหมือนกัน ค่ะ เป็นรถเข็นเลย ตั้งแล้วก็โต๊ะพับอย่าง
ก็ตั้งให้คนรับประทานเลย แล้วเรามาเริ่มเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ได้ยังไง ใช่
ก็ตอนแรกขายข้าวมันไก่ก่อน อืมแล้วได้ลูกค้าบอกทำไมไม่ทำก๋วยเตี๋ยวไก่บ้าง
เพราะว่ากลางคืนก็เลยหัดทำจากจากโดยจริงแล้วเราทำทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวหมูอยู่แล้ว
ครับค่ะก็เลยมาลองก็เลยเอานู่นเอานี่มารวมรวมตอนแรกก็ยังไม่อร่อย
เพราะตอนแรกเราก็ยังขายเงียบอยู่ ครับ ค่ะ วันเจ็ดพันแปดพันอะไรเงี้ยพอนั้นเรา
วันเจ็ดพันแปดพันก็เยอะนะไม่เงียบนะ ไม่เงียบนะก็คือขายข้าวมันไก่ตอนนั้นที่ขายคือขายข้าวมันไก่
ไปเรื่อยเรื่อยค่ะใช้เวลานานมากกว่าจะได้สูตรสมุนไพรแบบนี้ เหมือนเรียนรู้ไปเรื่อยๆแบบเดือนสองเดือนอะไร
ค่อยคงที่ ลูกค้าชมบอกว่าอร่อยค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าคงที่เมื่อไหร่
พอลูกค้าบอกอร่อยปุ๊บเอาล่ะ ใช่ใช่ทีนี้ก็เราก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่แล้ว
มันอร่อยแล้วใช่ไหมเราก็เพิ่มเพิ่มเครื่อง ค่ะ ให้เข้มข้น เพิ่มเครื่อง ให้แบบ
เข้มข้นขึ้น แต่ขยับขยายจากร้านที่อยู่ในปั๊มตอนนี้ก็มาเป็นร้านเป็นเรื่องเป็นราว ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
มีโต๊ะมากขึ้นค่ะใช่ไหมครับผมใช่ตอนร้านนี้มาอยู่กี่ปีแล้ว นี่ปีที่สี่
ปีที่สี่ แล้วมีอนาคตจะขยายเพิ่มเติมไหม ใช่ ต้องรอลูกเรียนจบ มันยังไม่มีคนคุม
เคยเคยไปทำแล้วแบบมันไม่มันไม่ดีอะ ใช่ เคยขยายร้านแล้วด้วย
แต่ปรากฏว่าไม่ดี ไม่ดีเพราะว่ามันลูกน้องเขาเข้าออกไม่ไหว ใช่ ควบคุมไม่ได้
อย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย อย่างนี้สี่ห้า สี่สิบห้าบาทเมนูนอกจากนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนค่ะที่ ค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่
เมนูที่ขายดีที่สุดในร้านคือก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่แหละ
วันหนึ่งขายได้กี่ชาม รวมรวมแล้วเราขายเนื้อขายหมูด้วยวันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าชาม
สองร้อยกว่าชามค่ะอยู่ได้แล้วค่ะพอให้ลูกเรียนพอให้ลูกเรียนนะครับผม
ต่อสู้มาตลอดสิบกว่าปี จนวันนี้ถือว่าชีวิตความอยู่ดีขึ้นแล้ว ใช่
ก็พอเพียงค่ะ ค่ะ พอเพียงนะ ปรัชญาคำสอนของพ่อ ที่เรายึดถือ
และใช้ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคืออะไรครับ เราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
เราจะเอาของที่มีคุณภาพมาทำเราจะไม่โกงลูกค้าเพื่อ รสชาติจะไม่เปลี่ยน
ก็จอดร้านจอดปั๊มได้ได้ค่ะก็เดินมาทานได้เลยค่ะอ่าโอเคค่ะ.

คุณผู้ชมคนไหนนะคะที่มาตามพิกัดเป๊ะ
แล้วยังไม่เจอร้านของพี่พัฒน์เขาแล้วแล้วก็
ลองสูดหายใจเข้าลึกดูค่ะ

แล้วเดี๋ยวกลับมาฟินกับกองทัพเมนูเส้นกันต่อในช่วงหน้าค่ะ